พี่บุ๋มปนัดดานะคะเธอใจบุญมาก
แล้วปีใหม่นี้ปีใหม่ไทยแบบนี้ก็ใช้เวลาช่วงนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ก็เลยอยู่กันภาษาสาวสี่สาวในบ้านเลยนะคะทั้งครอบครัวเลย
ก็มีแพลนนะว่าอยู่บ้านเนี่ยจะเอาชุดไทยมาใส่ถ่ายรูปแบบเก๋
เก๋ช่วงนี้เขาก็ฮิตกันเหมือนกันนะใช่ไหมพี่แจ๊ค

ชุดไทยถ่ายรูปต้อนรับสงกรานปีใหม่ไทยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ย
คิดถึงญาติพี่น้องที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัด
ก็ลองใช้วิธีวีดีโอคอลหากันดูไหม
โทรศัพท์หากันส่งข้อความไลน์หากัน
แค่นี้มันจะช่วยคลายความคิดถึงได้บ้างนะคะ
เข้ากับโซโลแกนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยนะคะ
พ่อแม่เราอาจจะเล่นไลน์บ่อยกว่าเราอีกนะ

หรือว่าส่งความรู้สึกดีให้กับกันนะคะ
งกรานเนี่ยเนื่องจากเป็นสี่สาวอยู่ที่บ้าน
เออตั้งแต่เราซื้อมาตั้งแต่ยุคบุภเพสันนิวาสเนอะเออ

ใช่ถ่ายรูปถ่ายรูปกันอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือส่งน้ำพระค่ะ
จะได้เคลียร์ห้องพระเอาองค์พระท่านมาขัดถู
เราก็จะได้ช่วยจัดการตรงนี้กัน
ก็ถือว่าเป็นช่วงปีใหม่ที่ดีที่เกิดขึ้น
ชอบแม่บุ๋มนะคะ เพราะว่ามีระยะห่างตลอดเลย

ลูกสาวก็จะยืนอยู่ห่างคือดูแลกันตลอดเวลา
คู่นี้นะคุณแม่คุณลูกน่ารักมาก ถือว่า